และอีกหนึ่งคดีที่ฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตก็คิดเหมือนกันว่าไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
คิดว่าอาจจะเป็นเหตุฆาตกรรมเลยด้วยซ้ำนะคะ
ก็คือกรณีของคุณเบ้นค่ะแฟนสาวบอลบางแก้ว
ที่เสียชีวิตในเหตุไฟไหม้บ้านของคุณบอลนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยคือฝ่ายครอบครัวของคุณเบ้นผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ออกมาตั้งแต่คุณพ่อนะที่บอกว่า พ่อจริงก็ไม่ได้อยากให้คบกัน
แล้วก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะว่าน้องสาวก็เคยเล่าให้ฟังว่า
บอลเนี่ยอารมณ์รุนแรงทะเลาะกันทีไรเนี่ย
ก็มีการแบบขับรถเร็วหรือขู่ว่าแบบจะให้รถชนจนตายบ้าง

ซึ่งเรื่องนี้มีความเคลื่อนไหวทางฝั่งคุณบอลออกมาแล้วนะคะ

มีการโพสต์ไอจียาวเหยียดเลยเนี่ยแหละค่ะ
เล่าถึงเรื่องราวที่เขาคบกันมา
แล้วก็เล่าถึงสิ่งสุดท้ายที่ได้พูดคุยกัน
แล้วก็แก้ต่างให้กับตัวเองด้วย

ส่งมาให้ก่อนที่จะเสียชีวิตโพสต์ลงอินสตาแกรมค่ะซึ่งข้อความเนี่ยนะคะ
ก็เขาบอกว่าข้อความที่เบนซ์ส่งมาเนี่ยก็ยังยังเป็นความรักที่มีให้ต่อกันอยู่ดี
ซึ่งข้อความของบอลเองนะคะเขาก็บอกว่า ตั้งแต่คบกันมาตลอดระยะเวลาที่คบกันมา
ไม่เคยทำร้ายร่างกายเลยเนี่ยไม่เคยทำร้ายทุบตีน้องเลยแม้แต่ครั้งเดียว
จะมีก็แค่คืนวันที่สิบเข้าสิบเอ็ดที่มีการดึงแขนกันแค่นั้นเพราะว่าน้องอะ
เข้าใจว่าจะบอกเขาจะบอกเลิกก็เลยทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็มีการแบบดึงแขนกระชากแขนกันบ้าง
แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วไม่เคย ใช้ความรุนแรงกับน้องเลย
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางฝั่งของพี่ชายเบ้นเองอะ
ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าน้องเคยส่งข้อความมาบอกนะ
ว่าบอลเป็นคนอารมณ์ร้ายเนี่ยพอเวลามีเหตุการณ์อะไรก็จะขับรถเร็ว
จะขับรถให้ชนเพื่อให้เบ้นกลัว ซึ่งความคืบหน้าในการสอบสวนคดีไฟไหม้บ้านเนี่ยนะคะ
ก็มีหลายกระแสออกมาว่าไหม้เองมีสาเหตุอะไร
ไฟฟ้าและวงจรหรือมีคนจุดกันแน่เรื่องนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมิทสารอสผู้กำกับการโรงพักคูคตบอกว่า
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าตอนนี้เขายังติดต่อบอลไม่ได้นะ
แต่ผลพิสูจน์หลักฐานในที่เกิดเหตุและผลทางนิติวิทยาศาสตร์ต้องรออีกสักระยะหนึ่งก่อนค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าพี่ของเบ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเก็บข้อความทั้งหมดเอาไว้นะ
ที่น้องส่งมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ที่น้องบอกว่าเออ
กลัวเพราะว่าโดนขู่โดนอะไรเนี่ยนะคะตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ขอโทรศัพท์มาแล้วล่ะ
จะเอามาตรวจสอบการใช้งานอย่างละเอียดเลย